หอมหวานมันจริงๆครับ
ล้างบางวันนี้เรามาอิ่มจุกกับสาม
เคยแต่จะไปล้างบางที่ไหน

ทั้งนั้นเลย
เริ่มต้นกินล้างบางวันนี้ที่ย่านปากน้ำจังหวัดสมุทรปราการ

หวานลิ้มดำรงร้านขนมไทยระดับตำนานของชาวปากน้ำที่มีทั้งขนมจากข้าวต้มมัดข้าวเหนียวปิ้งสารพัดไส้และที่ขาดไม่ได้ก็คือข้าวเหนียวมูลและข้าวเหนียวมะม่วงนั่นเองครับ
เฮ้ย อย่าดมเยอะสิครับ เดี๋ยวกลิ่นหอมมันจะหายหมดนะครับ เอ แหมคุณแซค
ขนมคุณยายเนี่ยเขาหอมขนาดนี้ก็ต้องดมแหละครับ สวัสดีนะครับ สวัสดี ครับ สวัสดีค่ะสวัสดี
ครับ โอ้โหเมื่อกี้เนี่ยผมได้กลิ่นนะครับผมดม ตามกลิ่นมาเลยนะฮะ ค่ะ โอ้ โอ้
นี่คือขนมจากใช่ไหมครับ ขนมไปแล้ว อ๋อคนละจากครับผม อ๋อเหรอครับ
อันนี้คุณยายขายมากี่ปีแล้วครับ ร้อยยี่สิบปีจ้ะ นี่รุ่นที่สาม
เพราะร้านนี้ก่อตั้งมานานแล้วก่อนที่ฉันจะเกิดอีก ขนมใบจากนะคะ แล้วก็ข้าวเหนียวปิ้ง
ไส้เผือกไส้กล้วย แล้วก็มีข้าวเหนียวมะม่วง วันหนึ่งก็มูลข้าวเหนียวประมาณ ห้าสิบ โล
ขนมจากก็ยี่สิบโล ขนมจากที่นี่นะคะ ตกทอดมาตั้งสมัยคุณย่า
ลูกหลานก็เลยทำต่อกันมาเรื่อยๆค่ะก็เป็นร้านดังของปากน้ำมา
เป็นของฝากอะค่ะ ของฝากของปากน้ำเลยค่ะ เอาทาน ลูก อันนี้เป็น ไส้อะไรครับคุณยาย
ข้าวเหนียวดำจ้ะข้าวเหนียวดำนี่นะฮะข้าวเหนียวดำนะครับย่าหอม
มากคุณยาย หอมเหมือนที่ผมดมกลิ่นเมื่อกี้เนี่ย จ้า จ้า
แล้วก็ตัวเครื่องข้างในเนี่ยคุณยายใส่ไว้แน่นมากไม่ห่วง เครื่อง เลย อืมใช่ จ้ะ
ผมบอกเลยว่าผมกินมาตั้งแต่เด็ก เออ เดี๋ยวให้หมดนะ โอ้ยเก่งเลยลูก
กินเปลือกเก่งลูก เออ ทำไมไม่ กินเนื้อล่ะลูก นี่ยายเล่นด้วยแล้ว ยังไม่ ห้ามอีกโ อ
เนื้อ อ้าวยายบอกไม่กินเนื้อแล้วลูก ยายบอก กินเปลือกยังไงลูก
สมคำล่ำลือครับผมโอ้โห หอมหวานมันจริงๆครับ
อร่อยมากๆ แล้วก็ชอบมากๆเลยนะครับ ขอบคุณ คุณยายมากๆเลยนะครับ จ้าจ้า
ครับ อย่าเพิ่งอิ่มนะ ดีมากๆ ยังไม่อิ่มครับผม
เพราะว่าเราต้องไปล้างบางกันต่อ ไปเลยครับไปเลยครับผมไปเดี๋ยวก่อนยังไม่ได้ทาน
ข้าวเหนียวปิ้งเลย ไม่เป็นไรยาย เดี๋ยวเราไปกินระหว่างทางครับพี่แจ็ค นี่ข้าวเหนียวปิ้งไส้เผือก
ความคลาสสิกเนี่ยคือกินยังไงก็อร่อย อันนี้ไส้เผือกนะครับผม

ผมทำนั่งอยู่จริงๆครับท่านผู้ชม
ไปเดี๋ยวไปล้างบางที่อื่นต่อครับไป ไปเลยครับไป
อ้าว แล้วไม่ทานข้าวเหนียวมะม่วง ก่อนเหรอ เดี๋ยวเดี๋ เอ้ย เฮ้ย
นี่ครับคุณยาย บอกว่าเรายัง อุ้ยขอบคุณครับ
โอ้โหคุณยายดูแลเราดีมากๆเลยนะครับครับ
ใครสนใจนะครับ อยากมาทานขนมหวานๆนะฮะ จ้ะ
เดี๋ยวมะม่วงเอ่ยขนมจานนะครับทุกอย่างนะครับ
ผมก็ลิ้มดำรงนะฮะมาได้เลยขอบคุณคุณยายครับ
คุณยาย มากๆเลยนะครับ เฮ้ยสวัสดีค่ะ ก็ยังไปไม่ได้อีก อะไร
โอ้โหคุณยายใจดีจริงๆครับแค่ร้านแรกแซกแจ็คก็ได้ขนมหวานอร่อยอร่อย
ติดมือกันไปเพียบเลยดูจากหน้าของทั้งสองคนแล้ว
ฟินมากอร่อยเด็ดแบบนี้สายหวานห้ามพลาดเด็ดขาด
ร้านซาต่อตือฮวนนะคะ ร้านนี้เป็นมีมา ห้าสิบ ปีแล้วนะคะ
ต่อจากคุณแม่แล้วก็พี่สาวนะคะ ส่วนตัวเองเนี่ย
ขายมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะคะ มีตือฮวน

ไส้หมูนะคะเขาเรียกตือหวนจุกบี้
ซึ่งเป็นสูตรของที่ร้าน อื
น้องแซค พี่แจ๊คเนี่ยขอเสนอคำว่า จุก จุกแบบอร่อย
โอ้โห ไม่จุกได้ยังไงล่ะครับพี่แจ๊ค ดูสิครับ
กินคนเดียวหมดไปกี่ถ้วยนะครับโอ้โห
ถ้าท่านผู้ชมไม่เชื่อนะครับ เดี๋ยวกลับไปดูภาพเมื่อกี้กันครับผม
ไปดูกันเลยครับผมโอ้ย มาเลยครับคุณแซค
ครับ เจ้าของร้านนะครับเขาได้เตรียมไว้ให้เราแล้วนะฮะ ครับ ผม
นี่นะฮะซาต่อตือฮวนนะครับ ข้าวเหนียวปากน้ำเจ้าเก่านะครับ ครับผม
นี่ปกติแซคเนี่ยเคยทานพวกตือหวนไหม ไม่เคยใช่ไหม ไม่เคยเลยครับ
ต้องบอกก่อนว่าตือฮวนเนี่ยเป็นเหมือนกับอาอาหารของคนจีน
ใช่แล้วครับชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าตือหวนเป็นภาษาจีนที่แปลว่าไส้หมู
ตือหวนชามนี้คือทีเด็ดของทางร้านไม่ว่าจะเป็นน้ำซุปแสนกลมกล่อม
เครื่องในหมูนุ่มลิ้นตัดด้วยรสเปรี้ยวของผักกาดดอง
กลายเป็นความลงตัวที่โจษจันกันในย่านปากน้ำแต่ใส่ปากแจ็คแล้วจะเป็นยังไง
มาดูกันครับ อย่างนั้นลงมือเลยดีกว่าครับ
ได้เลยครับ ได้เลยครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เอาเลยครับผม

จริงจริงครับผมน้ำซุปนะครับผมแล้วก็ตัวประกาศดองนะฮะ
มันมีความแบบหอมของน้ำซุปกระดูกหมูนะฮะแล้วก็อย่างนึงคือตัวไส้เนี่ยไม่มีกลิ่นเลยนะครับ
ร้านนี้เนี่ยเขาชำนาญเรื่องตือหวน ได้เลยครับ เดี๋ยวผมบ้าง ครับผม
Very good ครับผมนัวมากๆเลย เรื่องน้ำซุปครับผม ฮะ ครับ
แล้วก็ผักกาดก็ อร่อยอร่อยครับผมนุ่มมากครับผม
มาที่เมนูเด็ดอีกอย่างของทางร้านนั่นก็คือข้าวเหนียวไส้หมูหรือตือหวนจุกบี้
สูตรเฉพาะของทางร้านที่ข้างนอกห่อด้วยไส้หมูแต่ปราศจากความคาวเมนูนี้เหนียวนุ่ม
เคี้ยวเพลินเมื่อนำมาจิ้มกับน้ำจิ้มซีอิ๊วหวานแล้วรสชาติบอกเลยไม่ธรรมดา
โอ้โห ไม่ธรรมดา สูตรดั้งเดิมของเขาต้องกินแบบนี้นะครับ
ข้าวเหนียวมากๆนะครับ รสกับนี่ครับ โอ้โหโล่งคออร่อยครับ ได้เลยครับ ผมขอชิมนะครับ หนึ่งคำครับผม
จิ้มเข้าไปที่ช้อนนะครับผมซอ สนะครับ อืมฮะ แซ่บแซ่บแซ่บแซ่บนะ อืม มีความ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

กลุ่มพวกพี่ๆรถกระป๋อเขาจะจอดแถวๆนี้

เขาก็เลยตั้งชื่อเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือหมูน้ำตกวินรถเอส

ผมเอาบะหมี่เหลืองหมูน้ำตกครับ
นั่งเลยครับ จัดเลย
นานจังเลยครับ ยังยังนะครับ โอ้โห ทนไม่ได้ เวลาเห็นของยังครับ
กินแล้วมันอดไม่ใจไม่ได้ มาถึงร้าน

สั่งก๋วยเตี๋ยวกันคนละชาม
เพราะอดใจไม่ไหวกับความหอมของน้ำซุป
ก๋วยเตี๋ยวเรือหมูน้ำตกวินรถเอส
ก๋วยเตี๋ยวเรือที่ชาวปากน้ำคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี
ด้วยน้ำซุปข้นกลมกล่อม

อุดมไปด้วยหมูหมักตับ
และลูกชิ้นอิ่มจุกๆได้ในราคาเพียง ยี่สิบบาทครับ
เฮ้ยมาแล้วนี่ทุกคนโอ้โห
น้องแซคครับสังเกตอย่างหนึ่งเลยคือน่ากินแน่ๆอยู่แล้ว
ครับ ผม แต่ยี่สิบบาทให้เยอะมากๆครับ

บอกได้เลยว่าในกรุงเทพเนี่ยถ้าหาราคาเนี่ยยากมากเลยนะครับ

แจ็คลองชิมดูครับ ได้เลยครับน้องแซคครับ

ข้างในเนี่ยคือมีความพิเศษตรงที่ว่า
เขาใส่หมูลูกชิ้นสามลูกนะครับแล้วก็ตับนะครับ
แล้วก็มีเส้นบะหมี่หนึ่งก้อน
เยอะมากอะนี่นะฮะเดี๋ยวกินเส้นก่อน
อืม
ดีมากๆตัวน้ำตกของเขาคือเข้มข้นมากๆนะครับ
ไม่เหม็นคาวอะฮะแล้วก็ตัวเส้นบะหมี่นะครับก็อร่อย
แล้วก็ตัวหมูนะครับลูกชิ้นนะครับหมูดี

มี เอฟ ซี มาตามเชียร์ด้วยนะครับโอ้ ตายแล้วครับ

ตัวตัวกับพี่แซคไหม เฮ้ยโอ้ย
ถ้าสู้คนไม่โตมาถึงขนาดนี้หรอก
เออ งั้นเดี๋ยวกินก่อนนะ นี่น้องแซคครับ

ผม เออ มันต้องอย่างนี้ นี่คุณผู้ชมครับผมมีนี่เจ้าถิ่นนี่นะครับผม เออ
เรามาถึงถิ่นของกินแบบนี้ พวกเราจะไปกิน ล้างบาง
แม่กระเพาะเหล็กกันจริงๆการทัวร์ย่านปากน้ำแค่ช่วงแรก
แซกแจ็คก็ฟาดไปแล้วสามร้านอย่าถามว่ากี่จานเราขี้เกียจนับ
ทั้งสารพัดขนมหวานจากร้านลิ้มดำรงตือหวนและข้าวเหนียวจุกบี้จากร้านซาต่อตือหวน
และก๋วยเตี๋ยวเรือหมูน้ำตกวินรถเอสหากใครอยากตามมาล้างบางพิกัด
และเวลาเปิดปิดก็ตามแผนที่นี้เลยครับช่วงหน้าร้านเด็ดย่านปากน้ำยังมีอีกเพียบ
รอชมกันครับห้ามพลาดเด็ดขาด
พร้อมนะครับ ครับพร้อมครับ ช่วงหน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปลิ้มรสร้านซีฟู้ดสุดแซ่บ
และต่อด้วยตลาดราชา เตรียมตัวล้างบางพร้อมกันเลยครับ
โอ้โหแบบนี้นะฮะชาวล้างบางนี่ต้องมาจัดแล้วครับ
กินล้างบาง

เผลอแป๊บเดียวก็มืดซะแล้ว
แต่ภารกิจล้างบางของเราไม่หยุดเพียงเท่านี้
เราอยู่กันที่ร้านริมเขื่อนเจ้าแห่งอาหารทะเลสดสด
รสเผ็ดแซ่บจัดจ้านย่านปากน้ำ
แต่เป็นที่ติดใจชาวปากน้ำ
มาล้างบางกันถึงที่แล้ว
นะฮะเพราะว่าร้านริมเขื่อนเนี่ยจะมีด้วยกันสามร้านแต่เรามาทานตรงร้านกลาง ครับ ครับ
แล้วเราก็อยู่กับผู้จัดการร้านนะครับ ชื่อเฮียนิกกี้นะฮะ

เกิดไปเกี่ยวกับเราแล้วครับ

คือน้ำจิ้มของเราก็คือจะเป็นพริกขี้หนูสวน อืม
รสชาติจัดจ้าน เผ็ดขั้นเทพอะ ครับ
เผ็ดขั้นเทพแล้วก็ พวก วัตถุดิบ ใช่ครับ ไอ้พวกเอามาจากปากน้ำ
คือเราจะซื้อวันต่อวันสดมาจากปากน้ำ
ปลาหมึกปูแมงดาปลาเก๋าปลาดุกฟู
สดทุกวันใหม่ทุกวัน

ทุกเมนูนี่เตาถ่านหมดจะไม่ใช่เตาแก๊ส
เฮ้ยราคาถูกด้วย ราคาถูก
เราจะอยากให้คนทุกชนชั้นมานั่งทาน
ก็ดูเลยครับตอนนี้คนแน่น ร้านมากดูดูคน ครับผม
คือทุกคนแบบการันตีความแซ่บมากๆเลยนะครับผม ใช่

แกงส้มปลาช่อน คือน้ำแกงส้มเนี่ยเราจะเคี่ยวครับผม

แล้วก็มาปรุงให้ลูกค้าทานกินอีกทีนึง

จุดเด่นมันอยู่ตรงไหนครับ รสชาติอยู่ที่ปลาหมึกแล้วก็อยู่ที่น้ำจิ้มครับ
คือของเราจะเอาน้ำจิ้มมาโรยแล้วรสชาติมันจะจัดจ้านอร่อย

ปูดอง อันนี้คือน้ำน้ำยำก็ทำเองเลย
น้ำยำทำเองปูดองก็จะเป็นปูสดๆเลยครับ

คือยำปลาดุกฟูครับ
อันนี้คือเนื้อปลาล้วนๆนะไม่ไม่ผสมแป้ง เฮ้ย

ถ้าลูกค้าคนไหนจะไม่ทานเผ็ดก็คือแยกเครื่องมาให้

เราก็จะยำมาให้แล้วแต่ลูกค้าชอบ

เพราะบางคนไม่ทานเผ็ดบางคนทานเผ็ดแล้วแต่ชอบ

บางคนมากินเผ็ดไม่ได้ก็คือมากินหมูย่าง

ครับผม
และนอกจากเมนูที่ว่ามาแล้ว
คุณนิกกี้ผู้จัดการร้านยังจัดเมนูพิเศษสุดแซ่บ
นั่นก็คือปลาเก๋าผัดชาแซ่บกำลังสิบ
หุยพร้อมนะครับ นี่ผมบอกคุณผู้ชมอีกนิดนึงแล้วนะ ครับพร้อมครับ
ก่อนที่เราจะทานนะครับ เทคนิคง่ายๆเลยคือ
ถ้าสมมุติใครมาสั่งของหรือว่าสั่งเมนูต่างๆเนี่ย
ครับผมต้องสั่งทีเดียวนะคะจะได้ไม่รอนาน
เพราะว่าคนเยอะ ต้องรอคิวนานนะครับผมถ้าสั่ง สองครั้งนะครับผมอ่า ใช่แล้ว ครับผมนี่ ครับผม
อย่างนั้นเรามาเริ่มล้างบางกันเลยครับ
ได้เลยครับ ไป อะเริ่มที่เมนูปลาก่อนนะครับ

อ่าคำใหญ่ๆโตๆไปเลยนะครับ

ไม่ขาวครับผมแล้วก็เข้าเครื่องมากเลย
อือ หือ ปลาเขาเป็นยังไงครับ

แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเครื่องเคียงของเขาเนี่ยนะครับ
มันเข้าไปในเนื้อปลาหวานอร่อยครับผม
ครับผมอะและผมขอเมนูนี้ต่อดีกว่าครับ

แมงดาทะเลขึ้นชื่อของร้านริมเขื่อนที่อัดแน่นด้วยไข่เน้นๆมาย่างด้วยเตาถ่านโดยไม่ผ่าน
การต้มจนได้กลิ่นหอมของเตาถ่านเมนูนี้หอม
มันเคี้ยวอร่อยมันเขี้ยวมันปากแถม
คู่กับเครื่องเคียงและน้ำจิ้มรสจัด
จ้านสูตรเฉพาะของทางร้านแล้วอร่อยเฉียบ ผมไม่เคยกินจริงๆเลยนะครับไข่แมงดาเนี่ยไข่ แมงดาครับผม มา โอ้ยหิวแทน เป็นไงครับ อืม คำแรกที่สัมผัสลิ้นนะครับคือ มันครับ

แล้วก็หวาน แล้วก็หอมน้ำจิ้มมาก

โอ้โหพูดขนาดนี้ผมต้องกินตามคุณแซคกันแล้วครับ
ม อืม

ปลาดุกฟู ยำปลาดุกฟู ครับผม
ยำปลาดุกฟูนี่เขาบอกว่าไม่มีส่วนผสมของแป้ง

มะม่วงถั่วเขาเรียกเรียกว่าอะไรนะ

แดงนะฮะ นี่นี่นี่ เออ โตขนาดนี้นี่ จะหอมแดงอีก

ครับผม ดมกลิ่นแล้วรู้สึกว่าไม่มีกลิ่นนะครับ
แล้วก็มีความหอมนะครับ ตัวปลาดุกนะครับ
กรอบมาก เนื้อปลาเน้นๆเนื้อปลาเน้นๆอร่อยเลยอะ ชอบมากอะอันนี้ชอบมาก ครับ แทบจะไม่ได้เคี้ยวครับ ไปเมนูแบบนี้เลย
ปลาช่อน แปะแชะ แปะซะครับ เอาไป
โล่งคอหรือเปล่านะฮะร้อนๆนะครับ

น้ำแกงนี่ อร่อยนัวเข้มข้นจริงครับ
สมแล้วครับที่ลูกค้าเยอะขนาดนี้แล้วก็ แล้วก็ราคาไม่แพงครับราคาไม่แพงด้วยเนาะ คุณแซงเนาะ
ปลาหมึกไข่นึ่งมะนาว
ปลาหมึกไข่ตัวอ้วน
สดสดนึ่งสุกจนเนื้อเด้งราดด้วยน้ำปรุงรสแซ่บจี๊ดจ๊าด
แซ่บสถานไม่แพ้น้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรลับของทางร้านเลยครับ
พูดถึงน้ำจิ้มซีฟู้ดของที่นี่คือเผ็ดแซ่บรสจัดมาก
ตักแต่พองามไม่งั้นปากเจอไม่รู้ตัวนะครับจะบอกให้
โอ้โห มีเป็นตัวแบบอย่างนี้เลยนะฮะ

นี่เลยครับ ได้เลย นี่นะครับ
ของผมก็จะกินไข่ด้วยนะครับปลาหมึก นะฮะ นี่นะฮะ เอ้ ย อือหือ

น้ำซุปก็อร่อยมีเปรี้ยวมาเล็กน้อย

โอ้ย

ครับ

แซ่บหลายเด้อ ยำปูม้าดอง ปูสดสดเนื้อหวานหวาน
ตามด้วยคอนเซปต์เดิมคือคลุกเคล้าด้วยน้ำปรุงรสแซ่บ
โอ้โหปูสดแบบนี้มันต้องโดนสักคำ
ได้ชิมเมื่อไหร่เป็นต้องซีดปากทุกที
กลิ่นพริกนี่มาเตะจมูกมากมากเลยน่าจะแบบ รสชาติน่าจะแบบ
เป็นแบบปูแบบสดๆเลยนะครับ

เผ็ดมากเลยครับผมแต่ก็อร่อยครับ

ร้านเปิดบ่ายสองปิดสี่ทุ่ม
เพราะร้านเราก็คืออาหารสดทุกวัน
ก็ให้มาประมาณสองโมงถึงหกโมงเย็น

ถ้าอร่อยแล้วมาต่อต่อกันไป

ไปเลยค รับล้างกอง ไ ป

อีกที่หนึ่งที่จะพลาดไม่ได้เลย
นั่นก็คือตลาดราชา
ถนนคนเดินเล็กที่คับข้างไปด้วยของอร่อย
ชาวปากน้ำมักจะแวะมาฝากท้องกินมื้อเย็นกันที่นี่
ไหนดูสิมีอะไรให้ล้างบางกันบ้าง
ครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ตลาดราชานะครับ
ศูนย์รวมแห่งความอร่อยนะครับ

จนถึงสองทุ่มนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วไปกินล้างบางกันเลยเย้
ตลาดราชาอยู่ในตัวเมืองปากน้ำ

ใกล้กับวัดกลางวรวิหาร
ขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาในการกิน
เดินช็อปเดินชิมกันให้สบายเลยครับ
เริ่มจากร้านแรกเลยไหมครับ เป็นร้านอะไรนะครับ ครับได้ครับ

นี่ก็คือทีเด็ดของร้านนะครับ

นี่ก็คือน้ำจิ้มนะครับผม

เครื่องอะเข้าไปในเนื้อหมูนะครับ

มีภารกิจ เราจะมาแข่งขายหมูสเต๊ะกัน
ใครขายได้ห้าชุดก่อนคนนั้นชนะดีไหมครับ

มีร้านหมูสเต๊กใกล้ๆกันด้วยนะฮะ
ครับ สวัสดีครับคุณพี่ครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ใครขายหมดก่อนนะครับจะได้กินเมนูพิเศษครับผม ครับ

เฮ้ยผมมันแน่นอนอยู่แล้ว ได้ครับ
เดี๋ยวผมไปเอาของร้านนี้ โอเค นี่มาแล้วครับผม ไปไปเลย
หมูสะเต๊ะของผมครับ เออ ใช่ มาสิของผมก็ห้าชุด นะ

หมูสะเต๊ะครับหมูสะเต๊ะเอาหมูสะเต๊ะไหม

รางวัลของผู้ชนะคือเมนูพิเศษ
ที่หากินได้ยากมาก
จากร้านสุดท้ายที่ทั้งสองจะไปล้างบางกันต่อ

ขออุบไว้ก่อนครับ
หมูสเต๊ะไหมครับหมูสเต๊ะไหมครับ

เจ๊เอากระเพาะปลาพิเศษ

โ ถพี่ แจ็คมาติดกับดักกระเพาะปลา ขายไม่ได้แล้ว ใช่ไหม

ก็ร้านกระเพาะปลาเฮียหนุ่ย
เป็นร้านกระเพาะปลาเจ้าแรกของย่านปากน้ำ

สืบทอดกันมาถึงสามรุ่น
แม่รสชาติจะนัวลิ้นขนาดไหน
ต้องดูที่พี่แจ็คครับ
โอ้โห นี่ถ้วยอะไรครับคุณพี่

โอ้โหแบบนี้นะฮะ
ชาวล้างบางนี่ต้องมาจัดแล้วครับ

นี่นะฮะกระเพาะปลานะครับ
เป็นอะไรที่สดชื่นมากๆนะครับผม

ตัวน้ำนะครับแล้วก็กระเพาะปลานะครับ อืม โอ้โห มีความสุขมากๆอร่อยแบบไม่ต้องปรุงนะครับ โอ้โห กินแบบล้างบางแบบนี้มันจังมีความสุขจริงๆเลยหมูสเต๊กกับกระเพาะปลา โอ้โหพี่แจ็ค อ้าวเจ้าแซก มาหลบอยู่ที่นี่เองผมลำบากลำบน

อืมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมม
พี่มาแอบกินอะไร กับเพาะแพะอยู่ที่

ไม่ขายยอมพี่ยอมแล้วให้เองขายได้

แล้วก็ไอ้ขนมไข่มาอีกสองถ้วย

นี่ ฝากไป ให้เฮียข้างๆด้วยแล้ว ก็จะเดิน
แหมเมื่อพี่แจ็ค มัวแต่กิน ครับผม
น้องแซคก็เลยต้องลงมือขายเอง
จนหมดเกลี้ยงทั้งสองร้าน หมดแล้วโอ้

เฮ้แล้วพบ

กินล้างบาง

อืม

แน่แน่แน่แน่แน่แน่อยากชิมใช่ไหมล่ะ

ม
ตลาดราชาอยู่ในตัวเมืองปากน้ำ
ใกล้กับวัดกลางวรวิหาร
ตลาดเริ่มเปิดขายตั้งแต่สี่โมงเย็น

ขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาในการกิน
เดินช็อปเดินชิมกันให้สบายเลยครับ
ช่วงหน้าเราไปพบกับร้านเด็ด
ที่เรื่องลือเรื่องปลา
และพบกับเมนูสุดพิเศษ

เฮียเล็ก

อันนี้ปลาอินซียักษ์นะครับ

อันนี้ปลาอินซียักษ์นะครับ

เจอเลยครับ

เมนูแรกคือ

นาวสดฮะ แล้วก็

อันนี้ปลาอินซียักษ์นะครับ

อันนี้ปลาอินซียักษ์นะครับ

นาดนั้นเออ

ได้เลยว่าแซ่บครับผม
ครับเมนูที่ผมกินนะครับต้มยำเนี่ยคือต้มยำอะไรครับทำไมมันแซ่บขนาดนี้ครับ
อันนี้เป็นต้มยำพิเศษลูกกระตาปลาหมอทะเลยาครับ

เมนูนี้ก็คือต้มยำลูกตาปลาหมอทะเลยักษ์
ต้มยำรสแซ่บเผ็ดเปรี้ยวจัดจ้าน
กับเนื้อปลาและลูกตาปลานุ่มหนึบเคี้ยวมัน
อุดมไปด้วยคุณค่าทางอาหาร
เฮียเล็กบอกว่าเมนูนี้มีคอลลาเจนสูง
เฮ้ยคือว่ามันเยิ้มเลยครับผม

มัน

เป็นของที่หายากมากๆครับผม

คือความมันของปลาเนี่ย
มันไม่ใช่ความมันเพราะว่าเป็นไขมันนะ

คุณแจ็คนะครับ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมรอชิมเมนูอื่นครับ ครับ

แล้วปลาอินทรีสดมากเนื้อใสๆเลยครับ

ปลาเนี่ยสดจริงๆเหมือนที่พี่เขาบอกนะครับ

เมนูนี้ปลากระเบน ผัดเครื่องแกงงูเห่าครับ ครับ

ตรงนี้เป็นเชิงปลากระเบนนะครับจะมีกระดูกอ่อนของมัน
พอเวลาเคี้ยวแล้วจะกรุบกรับกรุบกรับอร่อยฮะ
ผัดเผ็ดปลากระเบนใส่เครื่อง
งูเห่า งูเห่าแล้วครับผม

ถ้าภาษาบ้านผมก็จวดจ้าดอีหลีครับ

คลุกกับข้าวร้อนๆนะโอ้โห สุดๆ
ลวกจิ้มปลาหมอทะเล
โอ้โห ชิ้นใหญ่ๆครับ

โอ้โห ขออนุญาตนะครับ

หนุบหนุบ ปลาแบบหวานหอม

เหลืออีกหนึ่งเมนูครับยังไม่ได้คิดชื่อ เลยนะครับผมยังไม่ตั้ง ชื่อครับ

ผมตั้งชื่อเลยแล้วกันนะครับ ครับ
เกล็ดมัจฉาปลาเก๋าเทพ
ดีเลยครับขอบคุณมาก นะครับ เห็นไหม ขึ้นชื่อ
ผมจะเอาอันนี้ขึ้นในเมนูเลย

นี่นะครับ
ถ้าดูจากนี้เนี่ยเหมือนเป็นปลาทอดที่มี การราดน้ำจิ้มนะครับของทางร้านครับ

เกร็ดมันนะครับกรอบมากครับผม
กรอบนอกนุ่มในนะครับเนื้อปลาครับผม
นี่ผมผมกินแต่เกล็ดเลยนะครับ คือว่ามันกรอบมาก นี่ครับ สำหรับ

ทาน เมนูปลานะครับ และแปลกๆ และอร่อยนะครับผม แนะนำมาที่นี่เลยครับ ร้านข้าวต้มสุขโชคนะครับผม การันตีจาก ครับ
ร้านข้าวต้มสุขโชคมือหนึ่งครบเครื่องเรื่องปลา
เปิดเวลาสี่โมงเย็นจนถึงตีสองร้านตั้งอยู่ถนนเทพารักษ์
อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการใครที่ชอบกินปลา
อยากชิมฝีมือเฮียเล็กก็แวะกันมาเลยครับ ส่วนวันนี้แซคแจ็คกินล้างบางไปทั้งสิ้นแปดร้าน
มีเมนูเด็ดๆถึง ยี่สิบ เมนู โอ้โห อร่อยเฉียบ จุกแทนเลยครับผม
พบกับพวกเราสองคนทุกวันเสาร์เวลาบ่ายสองโมงครึ่งทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
บางใสตลาดใสร้านใสที่ว่าเด็ด
เมนูไหนที่ว่าแซ่บเราจะตะลุยกินให้ถึงที่ตามไปกินให้หมดบาง
กินล้างบาง
เย้ ตลาดบางใหญ่สมายนะครับ มีของกินเยอะมาก
มีความสุขเว้ย

กรอบมาก
กินล้างบาง